สวัสดีครับตรงนี้มีผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีด้วยนะครับ
รายงานตัวรับใช้แฟนหมัดมวยทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ
เขาก็คือเพชรสำเร็จอบตหนองย่างทอยครับ
ขอยืมวลีพี่ชัยมาใช้นะครับ
หรือว่าจะจบยกไหนหรือว่าจะโดนซะเองเดี๋ยวฟ้ามีตาจะเป็นผู้ให้คำตอบ
ก่อนอื่นติดตาม วี ที อาร์
หมัดนำเข่าตามเขาคือเพชรสำเร็จอบตหนองยางทอย
ถล่มกับฝ่ายน้ำเงินยอดมวยพันเหลี่ยม
รัดตีกอดแทงเขาคือฟ้ามีตาแพมบางไทร
ครับมวยเปิดหัวของเราวันนี้นะครับ

เพชรสำเร็จอบตลูกหนองย่างทอยครับ
ชื่อทวีทรัพย์เผ่ามงคลอายุสิบหกปี

กมาแล้ว สี่สิบเอ็ด ครั้งชนะ สามสิบเอ็ด แพ้ สิบ ครั้งครับ
เชอรี่ดวงใจพ่อยกที่สองที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินฟ้ามีตาแทมวังไทย
หรือวันชนะลูกหนองยายเทียม
ชื่อสพลเพชรท่าช้างอายุสิบแปดปี

กมาแล้ว แปดสิบเอ็ด ครั้ง ชนะ หกสิบห้า แพ้ สิบหก ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนยอดขุนทัพสกสุไหงยิมที่

ท่านผู้ชมคู่เปิดหัวในวันนี้
ร้อยสิบหกจุดหก นะครับ

ขณะที่น้ำเงินมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปด นะครับ
ลดเยอะกว่าครับลดลดไป หนึ่งจุดแปด นะครับ
โอ้โหสดใสซาบซ่าทั้งคู่นะครับ

ไฟล์หลังเขาบอกว่าสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น

ที่ค่ายมวยเดชรัฐย่านรามคำแหงนะครับ

อยู่ค่ายอาจารย์สุรัตน์นี่แม่ สิบ

แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเรียนอยู่ที่กศน สิงห์บุรีครับระดับม.ปลายนะครับ
ไม่ธรรมดานะครับมุมแดงนี่ระดับแชมป์โลกแล้วครับ
เคยเป็นเจ้าของเหรียญทองมวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์โลกมาแล้วด้วยนะครับ
ส่วนน้ำเงินเองก็เดิมๆก็คือวันชนะลูกหนองยาย ลูกหนองยายเทียมนะครับ
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแทร่มาใหม่เป็นฟ้ามีตาแทมบางไซครับ
อยู่ในความดูแลของประธานเอกบางไซแล้วก็ลูกชายเลยครับ
คุณแทมเอกบางไซนี่เดินทางมาไม่ทันนะครับ
ก็เป็นตัวแทนของนายกอบตหนองย่างทอยครับ

คู่สองมีการชิงแชมป์ฟลายเวทร้อยสิบสองด้วยนะครับ

ต้นจับตาดูมุมแดงให้ดีครับ

ปลายอยู่ในราชทำการของน้ำเงินนะครับ
ติดตามยกที่หนึ่งกับพี่ชัยแล้วก็พี่บุ๋มครับ

คู่เปิดหัวในวันนี้กระพริบตาไม่ได้นะครับ

รูปร่างช่วงชกนี่ได้เลยครับแดงขวาน้ำเงินซ้าย

ถ้าน้ำเงินเป็นมวยขวาด้วยกันมีโอกาสโดนเตะขานี่ง่ายกว่านะ

ครับ ฝ่ายแดงครับเพชรสำเร็จนี่เป็นมวยประเภทครับ
เตะขาเจาะยางกว้างกระจกครับ
อาวุธแรงทุกลูกหนักหมดครับ
กำลังเดินทางมาแล้ว อืม

นิดเดียวนะครับโป้งเดียวหมัดก็ได้เท้าก็ได้นะครับ
เจาะยางก็นี่มาอีกแล้วแน่นเลยดูดิ
แล้วมาเป็นสูตรเลยเห็นไหม มาเป็นยาตำราหลวง

ถ้าชอบน้ำเงินนี่ปลายๆหน่อยนะ ครับ
ไปสี่ห้าเลยแต่หนึ่ง สอง สามนี่จะรอดสันดรหรือเปล่าฟ้ามีตา
สะดุ้งแล้ว นี่ไงเห็นไหม มันไม่ได้จริงๆไง
อยู่ยากแล้วแบบนี้ถ้าเดินแบบนี้ลำบากแล้ว จุดบอดแล้วครับ

ออกยากเลยอะเนี่ยสะดุ้งเลย
เอาเวทแบบนี้เลยดีกว่าคุณอมรชัยเพชรสำเร็จเนี่ย
โอกาสชิงแชมป์นี่ชิงเส้นไหนดีร้อยเท่าไหร่ ร้อยสิบห้า ร้อยสิบห้า
ครับรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทครับร้อยสิบห้าว่างอยู่ครับ
ตั้งหลักดีนะครับฟ้ามีตา
ผ่านแล้วผ่านไปนะครับนับเดียว
ยังมีต้องเกาะในเอาไว้ก่อน

อยู่ห่างไม่ได้ถ้าอยู่ห่างขาขาขาดท่อนเลย
โอ้โหศอกน่ากลัวครับ

เตะ นับเตะน็อก พยายามพยายามซ้ำซ้ำที่เก่าครับ

มีบนมีล่างเลยครับทางด้านเพชรสำเร็จ แล้วการ์ดแน่นด้วย มีสะดุ้งเล็ก แม่หมดยกนี่นะส่งเดินมาถามผมเลยนะครับมุมแดงนี่หมอผีทำคุณใสมาหรือเปล่าครับหกไฟติดชนะ
มารวดครับแล้วก็นี่ได้ไปหนึ่งนับแล้วนะครับ

แต่ว่าทางฟ้ามีตายังแข็งใจนะครับ
เจาะไปที่วงล่างข้างล่างครับ
ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางอย่ากระพริบตาครับ
ท่านผู้ชมยุทธวิธีของกางเกงสีแดงเพชรสำเร็จอบตหนองยางทอยนี่ก็คงจะต้อง ย้ำที่แผลเก่านะครับ
เจาะยางเอาไว้ก่อนเนี่ยครับถือว่าเป็นอาวุธที่เด็ดของกางเกงสีแดงเลยน้ำเงินนี่ปลายปลายสามสี่ห้านี่ใช้ได้เลยแล้วเข่าในทางที่ดีเนี่ยต้องเกาะในไว้ก่อนเลยนะน้ำเงินนะ
ฝ่ายแดงก็ต้องรีบฮะรีบสำเร็จโทษ ไว ยืดเยื้อไปไม่ดี เออ ทำให้ได้ ถ้าออกตีนซ้ายได้เรื่อยๆนี่
แดงเหนื่อยเหมือนกันนะมันเข้าร่องพอดีเลยเห็นไหมเนี่ยพูดปุ๊บเรามาเลยครับ
สายฟ้าฟาด เริ่มพอตั้งหลักได้นี่สนุกคุณมรชัยก็กินไม่ง่าย
ถ้าไม่มีลูกเจาะยางนะ ก็ที่คุณมรชัยบอกไปแล้วว่ากระดูกนี่กางเกงสีน้ำเงินดีกว่า ครับ ผ่าน อืม เออหนุ่มเทศบาลเคยมาต่อยกับเราด้วยนะ เตี้ยๆตันๆเลยอะ ดีกว่าครับ การ ผ่านมวยนี่ผ่านมาหมดแล้วหนุ่มเทศบาลนี่ยังแพ้เข้ามาเลยครับ ใช่ครับ วันนี้ต้องดูเข่าในเพชรสำเร็จมีหรือเปล่าอย่างเรามาชกที่ไทยรัฐนี่ยังไม่เคยเห็นมวยยังไม่เคยเห็นเข่า
ไม่สำเร็จเลยนะมีแต่เตะน็อกเตะน็อกหมดเลย
เริ่มจะตั้งหลักได้แล้วนะแต่ถ้าไม่กลัวสักอย่างเดียวนี่สนุกคู่นี้

ช้างมีตาเสียงเฮมาแล้วเนี่ย
พอเข่ามาทีก็ดังทีครับ
นักมวยทั้งคู่นี่ไม่ต้องกลัวครับเรื่องการฟิตซ้อม
หยุดฟิตซ้อมนี่เป็นเดือนนะ
เดือน พอหยุดยาวด้วยนะก็มีโอกาสได้ซ้อมกันยาวๆไปเลยนักมวยทุกคนเลยนะ ได้พัก
ได้พักผ่อนด้วยหนึ่งเดือนเต็มครับพักกันยาว
พรบนี่ก็น่าจะเริ่มต้นใหม่เลยนะ
เพราะวันนี้ได้โอกาสแล้วครับหยุด เริ่มต้นกันใหม่ครับใช่
เริ่มจากวันนี้ไปเลยนะ น้ำหนึ่งเท่ากันหมดเลยนะ
หมัดยังน่ากลัวนะเออหมัดยังน่ากลัวอยู่นะครับเพชรสำเร็จ
บนได้ซ้ายดีล่างก็หนักใช้ได้เลยครับแดง
ต้องจี้ให้ติดนะครับน้ำเงินนี่รอแล้ว
ถ้าซ้ายออกได้นี่สร้างความลำบากใจเลยล่ะ
มาอีกแล้วฟ้ามีตา ซ้ายกับขวาน่ารักแม่
โอ้โหโดนซ้ำลูกนี้นิดหนึ่ง
ทำท่าจะดีนะ ทำท่าจะตั้งหลักได้โดนซ้ำสองเข้าไปนี่สองนับแล้ว
ไปมีจุดบอดครับที่ ขา ซ้ายครับ เห็น แล้ว

จะไปรอดไม่รอดต้องลุ้นแล้วครับ
ก็หน้าสตูดิโอมีรับป่ายาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เป็นไร
ยังไงประคองยกนี้เอาไว้ก่อนนะครับ
ถ้าเปลี่ยนการ์ดได้แล้วก็สวยกว่านี้เลย

นหนักนะ เจ็บ มีท่ากรกฎ หัวใจใช้ได้ครับหมดยกที่สอง ภาพช้ายกที่สองนะครับ มีหือมีอือเหมือนกัน
หลบเลยครับ หมัดซ้ายเพชรสำเร็จ เนี่ยพยายามจับเล่นวงในนะครับฟ้ามีตา

นี่จังหวะที่เตะกระโดดเลยครับ

ผ่านไปสองยกโดนไปสองนับ
นี่ครับเอาขาที่เจ็บมาเลยครับ

แล้วก็โดนสวนด้านล่างแม่แทบจะหันหลังให้ครับ
สู้ด้วยหัวใจแล้วครับตอนนี้ฟ้ามีตา
โอ้โห ไหวไหวครับ

คุณทรงชัยแล้วก็เสียชายสุโขทัยครับ
นั่งติดขอบเวทีเลยนะครับ

จบยกนี้หรือเปล่าแต่ถ้าพ้นเขตอันตรายไปเนี่ย

ท่านผู้ชมแฟนมวยศึกยอดมวยไทยรัฐเนี่ยปกติแล้วกางเกงสีแดงเนี่ยไม่ค่อยจะเห็นเขาชกในยก
ในการชกในยกที่สามเท่าไหร่นะส่วนมากจะดูยกหนึ่งยกสองวันนี้มาขึ้นยกสามแล้วนะ
น่าจะเป็นคิวของน้ำเงินโชว์บ้างแต่จะโชว์ได้หรือเปล่านะครับ
ฟ้ามีตาแทนบางไซหนึ่งโดนนับสองโดนนับโดนเจาะยางเข้าไปสองทีนะครับ
สองสองนับเข้าไปแล้วยกสามจะฟื้นคืนชีพกลับมาได้หรือเปล่า
เพชรสำเร็จนี่แม่ยังไม่ได้ชก ยกสามเลยนะ
ยอดมวยไทยรัฐนี่ยกหนึ่งยกสองโดยตลอดเลย
เอาหิ้วปีกแล้วหิ้วปีกแล้วเอาแล้วเสียงเฮมาแล้ว
ตีได้ต้องตีให้ต่อเนื่องนะครับถ้าอยู่นอกโดนอีก

ความแทงเข่า
ถ้าน้ำเงินกลับมาชนะได้นี่ต้องบอกว่าสุดยอดนะคุณพรชัยนะ

อาวุธเริ่มจะเบาลงไปนิดนึงนะครับเพชรสำเร็จ
ตอนนี้กองเชียร์นี่เขาลุ้นน้ำเงินกันอย่างเดียวเลยนะตอนนี้ลุ้นให้แม่
ใครจะมาปราบใครจะมาปราบ
เพชรสำเร็จจะโดนสำเร็จหรือเปล่าอย่างที่คุณมรชัยบอกเลยวันนี้

สะดุ้งทุกทีเลยนะ ขาซ้ายนี่มีอาการเลยครับ
นั่งซ่วมลำบากเลยนะครับโดนแบบนี้
น่วมเลยลูกหนูขึ้นเลยอะ

เดินแล้วต้องเดินครับถอยไม่ดี
ถอยเจ็บเยอะ จับล็อก

มน็อกเอาท์ของเรานะครับ น็อกมาตลอด แม่โอกาสอย่างนี้เนี่ยโอกาสจะชิง ร้อยสิบห้า ยอดมวยไทยรัฐกับราชดำเนินนี่มีเลยนะ
ครับ ชกทีไรนี่กรรมการไม่เหนื่อยเลยไม่ต้องให้คะแนนเลย ครับ ใครก็อยากห้ามคู่นี้นะ มัน
ฟ้ามีตาแทมบางไทรไปในยกที่สามในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ